ไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่ขโมยทรัพย์สินของตัวเองไป
ในที่สุดก็ปรากฏว่ารถยนต์คันดังกล่าวไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
ส่งผลให้คนร้ายนั้นเสียชีวิตหนึ่งคน
ล่าสุดตำรวจบอกว่าสามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วจำนวน สี่ คน
รวมถึงมีการแจ้งข้อกล่าวหากับหนุ่มนักเรียนนอกคนนี้ด้วยค่ะ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หลังจากที่นายนารินค่ะเป็นผู้ขับขี่รถยนต์
ไล่ติดตามตัวคนร้ายที่ใช้มีดปล้นทรัพย์

แล้วก็เงินสดจำนวน สี่พันเจ็ดร้อย บาทของตัวเองไป
เหตุเกิดขึ้นบนถนนรัชดารามินทาค่ะ

ซึ่งขณะที่ขับรถติดตามตัวคนร้าย
ปรากฏว่ารถยนต์เกิดอุบัติเหตุ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
จนทำให้นายพานุพงศ์มีชนะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นทรัพย

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานโคครามบอกว่า
นายนารินรับสารภาพว่า
ขณะขับรถยนต์ติดตามคนร้ายปรากฏว่า
กลุ่มคนร้ายพยายามที่จะเลี้ยวรถหลบหนีเข้าซอย

ทำให้พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
ซึ่งหลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นแล้ว

หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ปล่อยตัวนายนารินไป
โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน

แล้วก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจในจุดเกิดเหตุด้วย
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้แล้วสี่คน
แล้วก็ขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำ

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ